ก็จะดูแลในสามหลายมิติของจังหวัดภาคใต้นะครับ

วันนี้เศรษฐกิจทางภาคใต้นี้ซบเซามากนะครับ
คนในตลาดกิมหยงยกตัวอย่างนะแม้แต่ตลาดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับ
รายได้ลดลงไปประมาณร้อยละสามสิบของที่เคยขายได้นะครับ

ภาคใต้คงจะมาพูดแค่ปาล์มน้ำมันยางพารา
ไอ้ที่เดิมๆนี่คงไม่ได้แล้วนะครับคง
คงวิวัฒน์ภาคใต้ให้เอาจุดดีจุดขายของภาคใต้
ซึ่งมีทะเลแล้วก็มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของการแก้ปัญหา
เรื่องลดความเหลื่อมล้ำเราให้ความสำคัญมาก
เรากำลังที่จะแยก หนี้แบงก์รัฐ
เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้เพื่อลดภาระหนี้สินของประชาชนนะครับ
ในเรื่องสังคมนะวันนี้เรากำลังจะมุ่งไปสู่
การจัดรัฐระบบสวัสดิการแบบทั่วหน้า
การสวัสดิการของเรานี่คงมากกว่าการเกิดแก่เจ็บตาย

ทีนี้เรื่องของการเมืองนี่มีความสลักสำคัญมากเลยนะครับ
เราเป็นพรรคฝั่งประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งในส่วนที่เราจะรวมจะอยู่กับใคร

แล้วในส่วนของสามจังหวัดภาคใต้
ณวันนี้ปัญหาสามจังหวัดภาคใต้คลี่คลายแบบแพร่กระจาย
มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน แล้วก็มีบุคคลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเพิ่มมากขึ้น
ครับเบื้องต้นในในเวทีแรกนี้เราสนใจที่จะนำทหารออกจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และเอาตำรวจกับพลเรือนกับภาคีที่เกี่ยวข้อง
มาช่วยกันคลี่คลายปัญหาภาคใต้ คนใต้และท้องถิ่นใต้
จะต้องมาดำเนินการในแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
เลิกเสียทีครับการมีคนที่หวังดีแต่ไม่รู้ดีอย่างคนบ้านเรามาแก้ปัญหากันนะครับ
และประเด็นสุดท้ายก็คือในส่วนของเศรษฐกิจอีกมุมหนึ่ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับเราจะทำอะไรต่อไปเดี๋ยวว่ากัน